รวบตึงบรรดาตัวเลขที่แบบว่าคนดงคนดังเขาไปเสาะแสวงหากันมาจะมีเลขอะไรน่าสนใจกันบ้างคุณผู้ชมค่ะไปไหว้ขอพรที่ไหนกันบ้างจัดมาเลยอ่ะภาพมาสักครู่มาด้วยนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มกันที่ห้องพระแรกของพี่มดดำกันก่อนดีกว่าเป็นการขึ้นห้องพระใหม่บ้านคุณแม่ของพี่มดดำถวายการแสดงหุ่น
ละครเล็กโจหลุยไปเลยเป็นไงอลังการ แล้วสิ่งที่เรารอคอยก็ได้เห็นก็คือเลขธูปพี่แจ๊คจุดอยู่หน้าปู่

สอง สาม นี่เป็นไง นี่ไงห้า สอง สามเต็มเต็ม

ไปต่อกันบ้านของธัญญาลาล่ากันหน่อย

เป็นเลขของลูกสาวพญานาคนะฮะ

เขามาไลฟ์พร้อมกับจุดทูปหน้าองค์
แล้วก็บอกเลขที่เขาชอบด้วยนะว่าจะเป็นเจ็ดเก้า
ชอบเหมือนสองคนนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
ยังไม่พอนะปิดท้ายกันด้วยตัวเลขมาจากเลขทูปก่อนนะ
คนสุดท้ายก็คือน้องกระต่ายอาสยาม
น้องบอกว่าได้เลขมงคลมาจากองค์พระพิคเนธ

ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามเจ็ดเก้าหนึ่ง

มีค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่รถป้ายแดงของพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐนั่นเองค่ะ
ถอยรถมาใหม่พร้อมกับอวดทะเบียนรถ
แล้วก็บรรยายวิธีการซื้อในแบบฉบับของพี่ตุ๊กกี้ด้วยนะคะ

วิธีการซื้อคือลดตัวเลขลง
เช่น แปดศูนย์เจ็ดเก้า หรือ สี่สองสี่หนึ่ง ว้า

เออแกคิดมาให้เสร็จสับเลยคุณผู้ชม
ด้านเจ้าแม่อิงฟ้าอิงฟ้าอิงใจจัดไปค่ะ

บอสค่ะขอแบบตรงเลขแรกที่นึกในใจ

ตอนนี้ที่ขึ้นมาในหัวแม่อิงฟ้าเลยตอนนี้

หกสี่ค่ะหกสี่ค่ะ
ถ้าถูกนี่ต้องไปทำอาชีพใหม่แล้วนะ อ่า

จริงเจออีกหนึ่งเจ้าแม่ค่ะแม่อ๋อมสกาวใจค่ะ
กับเลขของน้องกระดิ่งแบบชัดนั้นก็คือ

ปิดท้ายค่ะพี่อาร์ตพระสุทธิ์มาพร้อมกับแอปตัวเลข

อ่าเก้าเจ็ดเจ็ดคุณผู้ชมเอาดีๆเห็นหน้าพี่อาร์ตแบบนี้

แต่ที่แน่บอกให้หยุดก็หยุด

เอาล่ะเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่แหละว่าเย็นนี้
เลขที่ออกคือเลขอะไร